โอ๊ยก็เต้นดีก็สนุกดีนี่นะ
ก็นึกว่าอยู่ดีเปิดเพลงมันก็เต้น

โอ้โอ๊ยโอ้โอ๊ย

โหแล้วนี่ถอดกางเกงต่อหน้าสาวเลย

คุณขำหรือสงสารก่อนดี

คือด้วยความที่ว่าเราจะรู้สึก
อะ มานิดนึงมันจะแบบกุ๊กกิ๊บจุ๊กจิ๊ก ยิบยิบ
อะไรสักอย่างนี้ดูอีกมุมดูอีกมุมแล้วโอ้โหทีนี้เดินไม่เป็นคนแล้ว
คือแบบมันอยู่ไหนแล้วมันก็ไต่ไปเรื่อย
ใช่นึกออกไหมความแมงสาบอะมันจะไม่หยุดอยู่กับที่

ต้องถอดออกมาดู ทางเดียวเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดก็เลยจับภาพของคุณเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกมุมของห้องแห่งนี้นะคะ
เขาโพสต์เอาไว้สองคลิปแล้วเขาก็เขียนข้อความบอกไว้เลยว่า
แมลงสาปวิ่งเข้ากางเกงไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ไหวจริง ไม่ไหวแล้วก็ต้องถอดแหละค่ะคุณคะจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรแล้วเอามันออกมา
จริงดิฉันว่าหลายคนเคยมีประสบการณ์แมงสาบเข้ากางเกงแบบนี้
ก็เคยนะใช่ไหมไม่งั้นก็อยู่ในรองเท้าบ้างในอะไรบ้าง
แต่เคยเจอที่แบบเป็นมดอะเคยเจอมดแดงกัดโอ้โหเท่านั้นแหละครับ

ใช่ไหมแล้วมันก็ยังกัดอยู่แล้วเราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
โอ้โห โอ้โหอะ
เป็นกำลังใจให้แล้วกันดิฉันเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีประสบการณ์
แล้วก็คนกับแมงสาบนี่มันไม่ถูกกันจริง จริง
จริงโอ้ดีนะยังเข้าแค่กางเกงไม่ถึงเกงใน
เกือบแล้วเมื่อกี้ถึงนี่แล้วต้องถอดก่อนอะ